สัปดาห์นี้นะคะหลายพื้นที่ค่ะจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ
ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปีนะคะ
รวมทั้งอีกหนึ่งงานสำคัญนะคะของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ
ซึ่งพระองค์ทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษาค่ะ บรรยากาศในหลายพื้นที่นะคะ
จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติของทั้งสองพระองค์นะคะ โดยร่วมกันปล่อยสัตว์ป่า สิบ ชนิดเกือบ สี่ร้อย ตัวค่ะ
ตามโครงการปล่อยสัตว์ป่าคืนวนาเพื่อป่าสมบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ

คณะกรรมการเหล่ากาชาติจังหวัดและคณะแม่บ้านตำรวจ
ร่วมกับข้าราชการพลเรือนและประชาชนค่ะ
ร่วมกันบริจาคโลหิตให้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดและคลังเลือด
โรงพยาบาลบุรีรำเพื่อเทิดพระเกียรตินะคะ
และอีกหนึ่งจุดค่ะที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
จัดโครงการประเพณีลงแขกปักดำนาปลูกวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อ
เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศล
และอนุรักษ์ประเพณีการลงแขกปักดำนา
ซึ่งเป็นรากฐานของคนไทยค่ะ
จังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมเช่นกันนะคะ
เป็นกิจกรรมทำนาวันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อค่ะ
แปลงนาพอเพียงใต้เบื้องพระยุคลบาท
อยู่ที่อยู่ในพื้นที่บ้านหนองโพรงอำเภอนายายอามนะคะ
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีมีพิธีทอดผ้าป่า

ที่มูลนิธิบ้านครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษ
ตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ

จัดกิจกรรมปั่นเพื่อแม่เยือนบ้านพ่อ
มีนายราชิตสุดพุ่มรองผู้ว่าราชการจังหวัด
พร้อมด้วยทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการ
นักปั่นจักรยานเข้าร่วมกิจกรรมนี้กว่า หกร้อย คนค่ะ